มาต่อกันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย
ช่วงเช้ามืดของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะคุณตาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ปั่นจักรยานออกกำลังกายในช่วงเช้ามืด
จากนั้นมีรถเก๋งมาชนคุณตานะคะแล้วหนีไป
ค่ะคือชนแล้วหนีนะคะตอนนี้คุณตาบาดเจ็บสาหัส
ญาติญาติเลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาร้องสื่อบอกว่า
คนขับรถเก๋งคุณกลับมาเถอะกลับมารับผิดชอบการกระทำของคุณเถอะ

ขณะที่นายประเสริฐพันชงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
กำลังปั่นรถจักรยานปั่นรถจักรยานนะคะออกกำลังกายช่วงเช้ามืด
โซลูน่าสีบรอนเงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาพุ่งชน
เกิดขึ้นเช้าเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะหลังจากนั้นรถเก๋งคันนี้
ขับรถกลับรถวิ่งสวนเลนข้ามไปอีกเลนแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
ส่วนคุณตาอาการโคม่าตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยนะคะ
ในพรอายุหกสิบสามปีเป็นญาติของคุณตาและอยู่บ้านติดกับคุณตา
ก็คือคุณประเสริฐเล่าว่าช่วงเช้ามืดประมาณตีห้า
ได้มีคนขี่รถจักรยานยนต์มาบอกว่าคุณตาประเสริฐถูกรถชน
อาการสาหัสเหตุ เหตุเกิดบริเวณก่อนถึงวัด วัดราชสัทธาธรรม
หรือวัดปากแควในอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตรค่ะ
ขณะที่คุณตาประเสริฐกำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายตามปกติ
ปรากฏว่ามีรถเก๋งมาพุ่งชนร่างของคุณตากระเด็นกระแทกกับพื้นถนนนะคะ
ก่อนที่จะวนกลับมาดูคุณตาจากนั้นก็ขับรถหลบหนีไปทางตัวเมืองสุโขทัย
ซึ่งจากคลิปวิดีโอจะสังเกตเห็นว่าคุณตาประเสริฐขี่รถจักรยานอยู่ค่อนข้างชิดริมฟุตบาท
แต่รถคันนี้ก็ยังมาพุ่งชนนะคะ
นายพรซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นญาติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติแล้วคุณตาประเสริฐจะปั่นจักรยานออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะ
ปั่นช่วงประมาณตีห้าแต่วันเกิดเหตุคุณตาออกปั่นประมาณตีสี่กว่าๆเร็วกว่าทุกวันเลย
เขาก็เลยอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ให้เร่งรัดติดตามจับกุมตัวคนขับรถเก๋งมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนอาการของคุณตาล่าสุดมีเลือดข้างสมองบวม นอนสลบสามวันแล้วนะคะ
ก็หมอบอกให้ญาติทำใจแล้วค่ะจึงอยากจะให้คนขับรถออกมาช่วยรับผิดชอบหน่อยเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวคุณและก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คุณขับผ่านนะคะ